มีคู่สามีภรรยาแต่งงานได้แค่สามเดือนเองนะแต่ทะเลาะกันตลอดเลยอะ
หลักก็คือเรื่องหึงหวงนี่แหละแต่มีสิทธิ์หึงหวงขนาดไหน
ก็ไม่มีสิทธิ์ไปพรากชีวิตเขา ตัวผัวเอามีดแทงเมียครับ ใช่
เสียชีวิตเลยฮะช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองครับตำรวจสพเมืองลิง
พร้อมอาสาสมาคมอาสากู้ชีพกู้ภัยจอมพระสุรินทร์
รับแจ้งจากอบตชุมแสงครับรีบไปตรวจสอบเลย
นี่กั้นโพลิสไลน์แบบนี้เลยครับ
เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านอุดมตะบนชุมแสงอำเภอจอมพระ
เจอมีดพระนะยาวเกือบหนึ่งเมตรตกอยู่ด้วยครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานที่ชาวบ้านมาดูกันเยอะเลย
คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยง
ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ครับ
ชื่อว่าครูรวมหรือชื่อจริงคือนางสำรวมสุขตลับทองอายุสี่สิบห้าปี
เธอโดนของมีคมเนี่ยบาดตามลำคอ แล้วก็แขนหลายที่เลยครับ

อกจากนี้ตามลำตัวมีรอยเขียวช้ำเหมือนว่าโดนทำร้าย
แพทย์เวรของโรงพยาบาลจอมพระชันสูตรศพเบื้องต้นครับ
แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดต่อที่นิติเวชโรงพยาบาลสุรินทร์
คนก่อเหตุชื่อว่าในศักดิ์หรือชื่อเต็มคือสมศักดิ์
นามสกุลแสนดีอายุสี่สิบห้าปี
ก็เป็นสามีของครูรวมนี่แหละฮะ
หลังก่อเหตุนะในศักดิ์หนีกลับบ้าน
ผูกคอครับหวังจะจบชีวิตตัวเองตายตามไปจะหนีความผิดด้วย

ในศักดิ์เนี่ยส่งข้อความไปหาญาติก่อนนะ
บอกว่าเพิ่งฆ่าเมียตายที่โรงเรียนแล้วจะผูกคอตายตาม
ศักดิ์ส่งโรงพยาบาลท่าตูมตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวนะครับ
อาการน่าห่วง พี่เขยของครูรวมเนี่ยคุณผู้ชมเล่าให้ฟังว่าครูรวมและนายศักดิ์
แต่งงานก็ได้สามเดือน แต่ตัวสามีก็คือในศักดิ์เนี่ยนะโมโหร้าย
ขี้หึงอีกอยู่ด้วยกันทีไรก็จะมีเรื่องทะเลาะกับครูรวมอยู่เสมอครับ
แล้วก็ชอบลงมือทุบตีครูรวม วันเกิดเหตุในศักดิ์คนก่อเหตุนะ
กับครูรวมทะเลาะกันแล้วศักดิ์ทำร้ายครูรวมตั้งแต่ออกจากบ้านมาแล้วนะ
แต่ในศักดิ์ยังไม่พอใจครับตามไปถึงเนี่ยศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
รอจนโรงเรียนเลิกผู้ปกครองมารับเด็กกลับบ้านไปหมดแล้วนะ
เหลือครูรวมยังทำงานเอกสารอยู่ยังเคลียร์งานอยู่
ก็มาโดนในศักดิ์ทำร้ายจนเสียชีวิตครับ
เขาแต่งงานกันมานานหรือยังคะ แต่งได้เราสามเดือนกว่าหรือสี่เดือนนี่แหละเดือนกุมภา กุมภาปีนี้แหละ ค่ะ ก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันบ่อย สาเหตุจากอะไรพอทราบไหมคะ บ่อยครับ
เรื่องหึงหวง ผู้ชายหึงหวง
แค่สามเดือนนะแต่งงานกัน แล้วฝั่งครูรวมเองก็โดนทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง ค่ะ
ครั้งนี้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับ พี่สาวของครูรวมอย่างคุณประยงเนี่ยบอกว่า ค่ะ
ไม่ให้อภัยเลยนะในศักดิ์เนี่ยไม่ให้อภัย
อยากให้ได้รับกรรมตายตกไปตามกันได้ก็ดี
เพราะครูรวมเนี่ยเป็นคนดีรักเด็กและเด็กก็รักครูรวมด้วยครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาขอเข้ามาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมที่ให้ดำเนินการถึงที่สุดเลย

ถึงที่สุดเลย อยากให้มันเป็นคน อยากให้มันรับกรรมเหมือนเราอะ แต่หลังจากเขาก่อเหตุแล้ว

ไปผูกคอตายครับเขาบอกเขาบอกถ้า
ผมฆ่าเสร็จผมจะไปผูกคอตาย

ไม่ให้เขาเห็น ส่วนเรื่องทางคดีครับทางสารวัตรสอบสวนสภ.
เมืองลิงเนี่ยก็เผยว่าตำรวจได้อายัดตัว
ในศักดิ์ไว้ละคนก่อเหตุเบื้องต้นก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับส่วนสาเหตุที่แท้จริงก็ต้องสืบสวน